ส่วนช่วงนี้ตลอดกินรออยู่ เดี๋ยวจะพาไปทานบะหมี่ ทีเด็ด เป็นบะหมี่ที่ชื่อร้านเขาก็ทีเด็ดแล้วนะ ค่ะ เฮ้ ย คือ

หมี่จับกังไฮโซโอ้โห ผมเลยนี่ต้องใส่สูตรไปกิน
นี่ดูเลยครับร้านจับกังไฮโซตลาดเจ้าพรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมว่าอย่ารอช้า
เฮ้ย ไป ไปกินกันเลย กลับ บ้าน

คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องแต่งตัวเนียบนิดนึงอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ๊ะนี่มันช่วงอะไร
เหมือนเดิม ตลอดกินไงแต่วันนี้ที่ต้องใส่สูตรแต่งตัวให้ดูเนี๊ยบหน่อยเนี่ยนะฮะ

อันนี้ทีมงานบอกว่าไฮโซนะผมเองก็เลยใส่สูตรแบบนี้
จะได้ดูไฮโซให้เกียรติทางร้านเขา
รีบไปดีกว่าคุณผู้ชมก็ตามผมมาเลยนะ
ติดตามกันเลยในตลอดกินวันนี้จ้า
ใกล้ทางเลี้ยวเข้าร้านแล้วล่ะครับ
เปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณสักหน่อย
เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสก็ส่งสัญญาณไฟเลี้ยวให้คันหลังได้แล้ว
แถมผู้ใช้ยังไม่ต้องแตะปิดไฟเลี้ยวอีกรอบ
บอกเลยว่าสะดวกสุดๆสำหรับช่วงเวลาเปลี่ยนเลนกลางถนนแบบนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะกับร้าน จับกังไฮโซ

ผมแต่งตัวไฮโซขนาดนี้จะไม่ให้ผมเข้าร้านได้อย่างไร
เดี๋ยวขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยแล้วกันว่าแต่งตัวดีขนาดนี้
เข้าร้านได้หรือยังนะไฮโซพอไหม

นี่ผมแต่งตัวอย่างนี้ไฮโซพอจะเข้าร้านคุณอ๋องได้ไหมฮะ

เอ้า ปะโถเอ้ยไอ้เราก็อุตส่าห์เตรียมใส่สูตรมาขนาดนี้
แต่งตัวยังไงก็เข้าร้านได้ขอแค่อย่าแก้ผ้าเข้าร้านก็พอ
งั้นขออนุญาตถอนก่อนเลยร้อนก็ร้อนปะโถเอ้ย
ให้ใส่สูตรมาทีมงานนี่ไม่ได้รู้เรื่องเลยเอาไป

จัดแบบไฮโซเบอร์ใหญ่ไฟกระพริบวิบวับ
ได้ไหมครับ จัดชุดใหญ่ให้เลย เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้เลยครับ

โอ้โหคุณอ๋องครับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เรียกได้ว่าไฮโซสุดวิบวิบวับวับ

คือที่เห็นอยู่เนี่ยมันมันยังไงบ้างครับเนี่ย
จับกังทรงเครื่องไฮโซเซตบีครับสำหรับหนึ่งท่านนะฮะ

จานใหญ่นี่นะครับสำหรับ สี่ถึงหก ท่านนะครับ สี่ถึงหก

แต่ก่อนอื่นเลยผมอยากจะรู้จริง
มีจุดเริ่มต้นอะไรยังไงบ้างครับ

อยู่ที่ยาเปิดได้ได้แปดปีแล้วครับผม

เริ่มต้นจากที่ร้านมีแค่บะหมี่แห้งบะหมี่น้ำสองอย่างครับ
เราก็พยายามหาวัตถุดิบที่ดี

ดีมากๆกับบะหมี่ของเรา

เป็นสูตรพิเศษเหรอ ใช่ครับผม
ของเราเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมาเองนะครับ

คุณไปทานกุ้งก็ได้แต่ก็จะมี
เริ่มต้นที่แบบว่าเป็นชาม

แต่บะหมี่อะเน้นอะ

บาทชามหนึ่งก็อิ่มได้
นั่นคือไอเดียหลักของเขาเลย

ผมว่าเราชิมกันเลยดีกว่าว่าบะหมี่รสชาติเป็นยังไง

กับกุ้งเผาอะครับ เอาชามที่แบบว่าทานคนเดียวก่อน ชามนี้โอ้โหคุณอ๋องครับ มันต้องเริ่มกินอะไรยังไง ครับผม ของร้านเราจะมีวิธีการทานนะครับ

ก็เลยเขียนวิธีการเอาไว้ตรงไหน ฮะ ใช่ครับจะอยู่ที่เมนูครับ
ขียนวิธีการเอาไว้ตรงเมนู อ๋อ นี่ไง นี่นี่นี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดู เอาละไล่เลียงเลย นะครับ ข้อหนึ่ง จะเริ่ม ต้นจาก ถ่ายรูปอะถ่าย
รูปก่อนครับขั้นตอนที่สองก็ลงโซเชียลตามปกตินะครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่สามก็ตักบะหมี่มาบนวางบนช้อนพอดีคำนะครับ แล้วขั้น
ก็เอาเนื้อกุ้งแล้วมันกุ้งราดบนบะหมี่ครับผมใช่ครับแล้วก็ราดน้ำจิ้ม
เอาส้อมจิ้มเนื้อกุ้งได้เลยครับผม
ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลย
โอ้โห รสชาติมันอร่อยลงตัวอย่างเหลือเชื่อ
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้นะคุณอ๋องคือมันอร่อยจริงอะ
มันกุ้งคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทีเด็ด มันหอมมันมีความหวานด้วย
แต่ที่หวานไปกว่านั้นคือเนื้อกุ้งสดเลยอะ เด้งๆชำๆ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ดีมากเลยนะครับผมคือเปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็มีเผ็ดด้วยครับ
ลงตัวกันอยู่อย่างนั้นเลยอะแต่ยังไม่หมดอย่างอื่นเขาก็น่ากินน่าทาน
หมูกรอบหมูแดงกุญเชียงเกี้ยวชิ้นใหญ่
เห็นบอกว่ามีน้ำราดเหรอครับ ใช่ครับอ่าเป็นน้ำหมักหมูแดงนะครับ
สำหรับราดบะหมี่ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
มันคือน้ำราดหมูแดงเหรอ ครับผม
ซึ่งจะวางเอาไว้ทุกโต๊ะ แล้วแต่เลย ว่าลูกค้าอยากจะลาดเท่าไหร่ ใช่ครับ
ต้องกินไปพร้อมกับหมูแดงนะเพราะแสดงว่าที่นี่ต้องเน้นหมูแดงมากเลยนะ
หมูแดงของเราก็เป็นแบบย่างนะครับไม่ได้ต้ม จะใช้สันคอจะมีความนุ่มครับ นี่เป็น
หมูแดงทานเข้าไปเมื่อสักครู่รสชาติมันเข้มข้นมากเลยแล้วมันนุ่มอะ
มันเป็นอย่างที่คุณอ๋องบอกคือเอาสันคอมาใช่ไหมแล้วย่างอย่างดี
หมูกรอบก็กรอบของจริงคุณผู้ชมโอ้โหเคี้ยวไปดังกรุบเลย
แล้วเกี้ยวนี่เกี้ยวอร่อยมาก นุ่มลื่น ใช้คำนั้นเลยมันนุ่มลื่นแล้วอร่อยมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม
เกี้ยวกุ้งที่เห็นมีไส้กุ้งอยู่ข้างในห่อด้วยหมูอีกทีเฮ้ยยอดเยี่ยม
แล้วกุ้งเผาที่เนี่ยคุณอ๋องบอกว่าถ้าไม่มันนะโยนทิ้งไปเลย
มันทุกตัวไปเลือกมายังไงครับ ของเรามีคนส่งให้นะครับ
แต่เราก็จะให้คัดไซส์มาไซส์ที่มาตรฐานเหมือนกันไม่ใช่มาวันหนึ่งตัวเล็กวันหนึ่งตัวใหญ่
จะไม่ขนาดอย่างนั้นครับ นี่นี่นี่ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยคุณอ๋องครับช่วยบอกราคาหน่อยได้ไหมว่ามันยังไงบ้างเอาครับผม
เอาแบบไซส์ธรรมดานี่ก่อน สำหรับหนึ่งท่านนะครับที่มีกุ้งแม่น้ำด้วยนะ
ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ เป็นเซต C นะครับ ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท เพิ่มเข้ามาหน่อย สามร้อยสี่สิบเก้า
เซตดีนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มีมากมายหลายอย่าง
เอางี้ละกันคุณผู้ชมคือคุณจะสั่งเป็นธรรมดาก็ได้
หมี่จับกังทรงเครื่องเกี้ยวกุ้งทรงเครื่องบะหมี่น้ำบะหมี่เกี้ยว
มีหมด ของเราจะเป็นท็อปปิ้งด้วยนะครับก็คือสามสิบห้าบาทก็อิ่มได้
แต่ถ้าลูกค้าอยาก ได้ท็อปปิ้งเพิ่มก็สามารถสั่งได้หมดทุกอย่างครับ นี่
แบบนี้ละกันผมอยากจะทราบอะครับ เราขายมานานแล้วแปดปีแล้วเนาะ
มีเคล็ดลับอะไรครับคุณอ๋องครับที่มัดใจลูกค้าทั้งในจังหวัดเอง
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่ครับ
ของเราก็เรื่องวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพสินค้าของเราก็พยายามต้องคงคุณภาพไว้ให้ดีทุกวันนะครับ
ครับ อืม ลูกค้าที่มาจะได้ไม่ผิดหวังนะฮะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยแนะนำลูกค้าต่อไปให้เรา
นี่ครับกินแล้วมีความสุขมีความสุขก็อยากแนะนำ
บอกต่อคนอื่นนั่นเองนะครับนี่คือเคล็ดลับในการทำร้านอาหารของคุณอ๋องเขาครับ
เส้นทางมาที่ร้านง่ายเลยนะครับตลาดเจ้าพรมปากซอยธกสเยื้องกับธนาคารไทยพาณิชย์
ถนนนเรศวรหอรัตนชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เอาละครับมาชิมถึงที่นี่แล้วถูกอกถูกใจแบบนี้มอบให้เลย
ให้เลยครับขอบคุณคุณอ๋องครับ
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนติดตามกันด้วยในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องขอบอกเลยว่าจับกังไฮโซ อร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริงเด็ดมากจริงไหมคะ

คือผมชอบนะที่อายุทยาเนี่ยเขาเด่นอยู่แล้วเรื่องของกุ้ง กุ้งแม่น้ำอ่า
เอาจริงนะไม่เคยทาน บะหมี่กับกุ้งเผารวมกันแล้วเขามีเคล็ดลับ
วิธีการทานยังไงให้อร่อยด้วยนะคะมีโอกาสก็อยากให้
ลองกันดูได้นะจ๊ะแล้วก็ติดตามกันไปทุกวันอาทิตย์กับช่วงตลอดกิน